พระท่านมาฉันเสร็จกวดน้ำให้พรแต่ว่าเป็นพระใหม่ยังสวดไม่ค่อยเป็น
หนูเนี่ยเป็นคนนั่งพื้นและหลังติดเตียงยาย
พระท่านก็ให้พรหนูก็ยกมือไหว้
ให้เพื่อนด้านหน้าก็กระกวดน้ำ

ทีแล้วก็ฮึบไปเลย

ฉันเจอยายนอนอยู่บนเตียง

คุณพี่หวัดดีแม่หนูเรียกอย่างนี้นะ

ว่าดูลูกอะ ครับ สักพักยายถีบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามี
นัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยอง
ขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆ
กันที่ ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับแต่ก่อนที่
ไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้ฝากคุณผู้
ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียวส่ง
เรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับที่
ราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำ
คืนวันนี้จะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม พร้อมๆกัน

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
โดดเดี่ยวในโรงพยาบาลวันนี้เขามีประสบการณ์มาฝากคุณ
ผู้ชมด้วยจะเป็นใครมาสวัสดีทักทายเขากันเลยครับยินดี
คือการเจอหน้ากันครั้งแรก ปกติเราก็จะคุยกันใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ผ่านทางเสียง ตื่นเต้นไหม สบาย สบาย สูดลม ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมาก สบายสบาย
หายใจลึกคิดว่าเราคุ้นกันแล้วเพื่อนกันพี่กันน้องกัน
แล้ววันนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง

เรื่องนี้ก็สิบ สิบเจ็ดปีได้

นั่นเป็นการบ่งบอกได้ว่าคุณอวนเชื่อว่าโลกนี้มีผี
เพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องที่แบบผ่านๆมาทั้งคนรอบตัวแล้วก็ตัวเอง อ่า
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของจิตติดพันธ

ต้องเล่าให้พวกเราฟังนะฮะว่าเรื่องราวของคุณอวนเรื่องนี้เป็นยังไง

เรื่องนี้เนี่ยมันผ่านมาสิบกว่าปีเนาะ ครับ
ด้วยความว่า ล่าสุดเนี่ยได้ไปพูดคุยกับเพื่อนๆ ครับ
คือกลุ่มอวนเนี่ยจะชอบคุยกันเรื่องผีอยู่แล้วแลกเปลี่ยนประสบการณ์

จะไปนัดไปปาร์ตี้หรือไปพูลวิลล่าอะไรจะไป จบเรื่องผีกันตลอด ไม่คุยเรื่องอื่น
ก็พอล่าสุดเนี่ยก็เลยได้มาคุยกันเพื่อนก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่า
เฮ้ย อวนจำเรื่องยายได้ไหม
อืม อืม เอิญก็เลยเรื่องไหนวะ พอมานั่งนึกถึงก็เลยย้อนกลับมาก็จะมาฝากให้ฟังวันนี้เนี่ยแหละ ครับ
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เอ่อช่วงนั้นเนี่ยอวนอะเปิดร้านเหล้า เป็นร้านอาหารกึ่งร้านเหล้าเนี่ยแหละทำร่วมกับเพื่อน สนิทประมาณสี่คน ครับ ครับ
และส่วนใหญ่เนี่ยอวนจะไปใช้ชีวิตเนาะ อารมณ์มันร้านเหล้าอะปิดเช้า แทบไม่ได้กลับบ้าน บ้านอวนเนี่ยจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ อืม ครับ
อ้วนก็จะนอนอยู่แถวแถวร้านสุดท้ายแล้วอ้วนก็เลือกที่จะไปนอนบ้านเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วนกันอยู่เนี่ยนะคะเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แล้ว นะ อืม
ก็ช่วงนั้นเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยจนมีช่วงนึงค่ะบ้านเขาเนี่ยจะอยู่กันทั้งหมดอ่ะจริงจริงหลักหลักแล้วคือสองคนครับรวมเพื่อนด้วยก็เป็นสามก็จะมีแค่แม่เขายายเขาแล้วก็ตัวเขาแต่ช่วงที่หนูทำร้านกันเนี่ยพวกหนูก็เข้ามาอยู่ด้วยกันสี่ห้าคนบ้านก็ดูคึกคืนมีชีวิตชีวาเนอะแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยคือยายเขาเนี่ยเป็นคนแบบตอนนั้นที่แกยัง

สิ่งที่แกจะพูดกับพวกหนูอะคือด่า จะ ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย น้อยคำที่จะพูดออกมาเป็นคำแ ต่ถ้าด่าปุ๊บ อีเตี้ยอะไรเงี้ยชัดมาก พวกหนูก็จะอ่ายายมาแล้วยายของขึ้นแล้ว ก็จะไม่ได้ค่อยมีใครไปยุ่งกับแกเท่าไหร่แล้วพอดีมีช่วงนึงเนี่ยยายแกทรุด ด้วยความว่าโรคของแกคนแก่เนาะอา อา ครับ อืมครับ อืมมันเข้ามาเรื่อยๆจังหวะที่เราอะอยู่บ้านเพื่อนบางคนอะตอนที่เราเปิดร้านด้วย

แต่แม่เขานับถือศาสนาอื่น เขาก็เลยไม่ ได้สนใจและตัวเขาเองพ่อแม่เขาแยกทางกัน เขาก็เลยไปปรึกษาพ่อเขาพ่อเขาโอเค ยายก็ คือโอเคมากเลย อืม ครับ อืม
พูดน้อยได้ได้แต่แค่สั่งนิดหน่อยอะ
อาการดีมากตั้งแต่แกรู้ว่าหลานแกจะบวช

สุขภาพดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้น

ที่พยายามเขาอยากจะช่วยตัวเอง
พยายามจะแท็บไปห้องน้ำไปอาบน้ำหรืออะไรต่าง

จนช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเริ่มมาบ้านกันเยอะขึ้น
เพราะว่าเราจะมาช่วยกันเรื่องงานบวช ครับ

ยายดีขึ้นโอ้ทุกคนแฮปปี้
จน พระท่านอะตอนนั้นเพื่อนหนูก็บวชไป
รู้สึกว่าเลิกมันจะได้แค่สิบห้าวัน ครับ
คุยกับพ่อพ่อบอกว่าโอเคพ่อดูมาเลิกศึก
สมมติว่าเป็นวันศุกร์ อ่าเป็นวันนั้นเป็นวันศุกร์เขา อืม
เพื่อนหนูก็ไปปรึกษาพระอาจารย์ที่วัดว่า
พ่อได้เลิกศึกมาแล้วนะครับอะไรอย่างนี้

เพื่อให้ไปศึกตามฤกษ์ที่พระอาจารย์ท่านบอกวัน จันทร์ เออ เออ เออเออ

ก็ถือว่าเป็นเลิกของเขา ครับ

ช่วงนั้นเราก็อยู่แล้วก็ช่วยกันทำ

พระไม่ได้มาฉันเพลที่บ้านไหม

ยายจะได้แบบรับบุญรับพร
อะไรอย่างเงี้ยเพราะแกไปวัดไปอะไรไม่ได้
จะได้แค่ใส่บาทหลานช่วงเช้าเท่านั้นเอง

งั้นขอเป็นมาวันอาทิตย์ละกัน อืม

ก็ขอทางวัดออกมาว่าจะมาขอฉันเพลที่บ้าน
วันนั้นเพื่อนๆก็มากันเยอะเลยค่ะ

ไอ้คนนี้ มันชอบเห็นผีพี่แจ๊ค
จะชอบเห็นอะไรแปลกๆตลอดเวลานะแต่อยู่

รอพระมามันเดินวุ่นวายทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยว่า
เฮ้ยอ้วน แม่เขามีชุดใหม่ๆให้ยายใส่บ้างเปล่าวะ อืม
หนูก็บอกไม่รู้อะ ต้องถามแก อืม
ก็เดินวุ่นวายแกมีชุดไหมวะแกมีชุดไหม

กูไม่รู้อะอยากให้แกใส่ชุดใหม่

พูดอยู่อย่างเงี้ยจนเหมือนแม่แกก็คือได้ยินแหละ

เสื้อตัวนี้แกไม่ค่อยได้ใส่เหมือนเมื่อก่อนไปวัดอะไรอย่างเงี้ย

จนพระท่านมาฉันเสร็จจะ
จะเขาเรียกอะไรนะกรวดน้ำ ให้พร อืม
แต่ว่าเป็นพระใหม่ยังสวดไม่ค่อยเป็น
เพื่อนไอ้ย่องนี่แหละยื่นสมุดให้
พระไม่ต้องกลัวสมุดมีสวดเลย

ตัวอวนเองเนี่ยคือเรียกได้ว่าลักษณะบ้านนะคะบ้าน

แต่เราไปอยู่จนเรามันไม่ได้กลัวเนอะ

จะเป็นเตียงไม้เรียบๆโบราณโบราณอะ

อยู่ดีวันนั้นก็คืออาการคือนอนเฉย

พระท่านก็ให้พรหนูก็ยกมือไหว้ ให้

เฮ้ย
สองทีแล้วก็ฮึบไปเลย

มันบอกมึงยายไม่ไม่ให้หายใจแล้ว

แต่ตอนนั้นหนูนั่งอยู่กับเตียงเลย

สุดท้ายก็คือโทรหาโรงพยาบาล

แกอุ้มยายนะ ด้วยความรักอะ ครับ อื

สรุปก็คือยายเสียชีวิต พวกหนูก็บรรยากาศก็คือเงียบเลย ครับ
เพื่อนก็เลยบอกโอเคพระกลับวัดก่อน
สรุปพอกลับไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็ได้เลิก
ศึกพอดี ท่านก็เสียใจมากอะ
ได้แต่ว่า ยายไปแล้วอะ
เหมือนว่ายายคงรอแหละ รอให้หลานบวชจากอาการที่แย่ๆก่อนบวชคือดีมาก
และในสิบห้าวันนี้ยายก็คืออาการทรงๆจนมันผ่านไป
แต่ช่วงนั้นเนี่ยด้วยความว่าเขาไม่มีใครพวกหนูก็เลยต้องช่วยงานศพ
ก็ยายเป็นพุทธเนอะก็จัดทำประเพณีไปวัดก็วัดที่พระท่านบวชนั่นแหละ อืม
ก็เรียกได้ว่า คืนแรก พวกหนูอะ บอกกันว่าบรรยากาศบ้านมันแปลกๆว่ะ
มันเงียบเหงามันน่ากลัวและที่สำคัญยายตายตรงเตียงเนี้ย
ก็เลยพูดกันว่าเออนอนด้วยกันไหม ยังไงก็ต้องอยู่ช่วยกันอะ
ก็เลยบอกเออก็นอนกันกลางบ้านนี่แหละ
วันนั้นมีหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เหลือจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่มาช่วยในงาน
พอวันนั้นเนี่ยหนูนอนกันอยู่ ทุกคนมันเริ่มแล้วไม่มีใครหยิบโทรศัพท์หรืออะไรใดทั้งสิ้น
เสียงอะมันเงียบอยู่ดีเราก็ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะ
เสียงเหมือนคนพยายามเหมือนหยิบของหัวเตียงอะหยิบถุงขยับถุงอะไร ถุง
ใช่หนูก็มองล็อกแรกแล้วเพื่อนหนูไอ้ย่องอะตัวดีเลย ไม่ต้องพูดหนูว่าอะไรวะ
สักพักเสียงก็ฟึบ มองหน้ากันยังไงวะเออไม่มีอะไรหรอก อ่า นอน จิ้งจก หนู
พอเช้ามาก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยเมื่อคืนอะเสียงอะไรวะ มึงไม่สังเกตเหรอ
ปกติเวลายายอยู่อะแกจะหยิบอะไรอะแม่เขาจะวางของไว้ที่หัวเตียง ก็จะมีโต๊ะไม้อยู่โต๊ะหนึ่ง
วางของใส่ถาดไว้จะนมจะขนมอะไรต่างๆเวลาถ้าไม่มีใครแกจะเอื้อมมืออย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
ควานหยิบ อ่าเพราะแกจะไม่ลุกไงแกจะควานและเสียงเมื่อคืนอะมันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังควานหาของ
แต่พอตื่นมาเราก็มาสังเกตว่าหัวเตียงยายไม่มีของ อ่าไม่มีถุงไม่มีอะไร
คือแม่เขาเก็บไปหมดแล้วเพราะยายเสีย ก็มองหน้ากันบอกเออแกคงยังไม่รู้ตัว เพื่อนหนูพูดนะ
หนูก็เออไม่มีอะไรหรอกจนวันนั้นเราก็ช่วยเรื่องงานศพอะไรกันไปเสร็จกลับมา อีกคืนนึง
คืนนั้นไม่เจออะไรค่ะแต่ตอนกลางวัน ก็คุยกันเนี่ยแหละว่าเฮ้ย กลิ่นมันยังมีนั่นนี่นี่นั่นในบ้านนะอะไรต่าง
เออคุยเกี่ยวกับเรื่องยายอะไรสักอย่างกันเนี่ยแหละพี่แจ๊คอยู่ดีๆอะ แพมเพิร์สร่วงหนึ่งโค้ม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

อยู่คนเดียว โอ้โห อยู่คนเดียวแม่ไม่สนใจ แม่เขานับถือศาสนาอื่น
เขาจะไม่ไม่มีแล้วก็ไม่มาสนใจอะไรใดทั้งสิ้น
ก็คือปล่อยให้พวกหนูจัดการกันเองหนูก็บอกว่าเออคืนนี้
กูบอกเลยแยกย้ายเถอะ กลับบ้าน เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ครับ อ่า
วันเผาอะเดี๋ยวมาช่วยงานแล้วกัน ก็แยกย้ายกันไป
ด้วยความว่าหนูอะไปยกมือสัญญากับแกไว้ว่า หนูอะ
ตั้งใจจะจัดดอกไม้ให้นะ จัดที่เมนให้หนูจะทำเองกับมือ
หนูจะทำให้ยายเป็นครั้งสุดท้าย หนูก็ทำให้เสร็จสรรพ อืม
วันนั้นมันก็ยุ่งมากเลยพี่แจ๊ค ได้ เอ่อเวลาชาปนกิจศพรู้สึกจะห้าโมงเย็น
ยุ่งไปยุ่งมาอยู่ดีน้าค่ะที่เป็นน้องแม่เขาก็มาช่วย
เขาก็บอกว่าเออน้องอ้วนว่างไหมไปบ้านเป็นเพื่อนหน่อย
แต่หนูจะเรียกแกว่าแม่นะ หนูก็บอกแม่จะไปทำอะไรเออน่ะ ครับ
แม่จะไปบ้านแป๊บนึงไปถึงแกก็ไปกันสองคนนะ
ก่อนที่จะห้าโมงเย็นแกก็ไปเอาขันเนี่ย ไปวางอยู่กลางบ้าน ครับ
แล้วก็เอาแป้งโรย แกบอกว่าแกอยากรู้ว่าแม่แกกลับมาบ้านไหม อืม
หนูก็ยังคิดว่า แม่แม่ไม่ได้อยู่บ้านนี้ อืม
แม่จะอยากรู้ทำไม คนที่อยู่คือคือแม่ใหญ่อะคนโต
สมมุติว่าแกโรยโรยเสร็จปุ๊บแล้วมันเกิดมีรอยเท้าขึ้นมา
คนที่อยู่อะ เออเออ ใช่แล้วพวกหนูอะก็ ยังอยู่
วนเวียนกันอยู่ เพราะยังเรายังทำธุรกิจอยู่ด้วยกันตอนนั้นอะ ครับ
ก็เลยพูดแม่บอกว่าฉันอยากรู้อะ ฉันฉันอยากรู้ว่าแม่ฉันจะกลับมาไหม ครับ
เขาก็พูดเสร็จเขาก็ทำเสร็จเขาก็บอกไปไปให้มาเป็นเพื่อนแค่นี้แหละ
ก็พาหนูกลับไปที่วัดหนูก็ทำอะไรเสร็จจนกลับมาก็
เป็นกลุ่มแรกที่มาถึงบ้านนั่นแหละ พี่แจ๊ค มีรอยจริงๆ อืม
และสาบานเลยว่าคนสุดท้ายที่ออกจากบ้านคือหนู คือระหว่างนั้นไม่มีใครเข้าไปในบ้าน
ไม่มี แล้วก็ไม่มีใครมีกุญแจด้วย ไม่มีใครกล้าอยู่แล้วเอาจริง
นอกจากคนในบ้านแล้วคนในบ้านก็ยืนยันว่าไม่ได้มีใครเข้ามา
รอยเท้าลักษณะเป็นยังไง พี่แจ๊คมันไม่ได้เป็นรอยเท้า
แต่สิ่งที่เจอทุกคนก็ไปยืนดู อะไรวะ
คือในรอยแป้งอะค่ะมันเป็นรอยขดไปขดมา
คือวันนั้นอะที่อวนสังเกตอะมันจะเป็นคล้ายๆเลขหกกับเลขเก้า
ซ้อนกันไปซ้อนกันมา เต็มรอยแป้งไปหมดเลย อ่า
นึกถึงคนที่แบบโทษนะเดินไม่ได้ แล้วพยายามลากตัวเองไปกับพื้นอย่างนั้น
รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆไอ้ย่องเนี่ยตัวดี เออ
อยู่ดีมันก็ลงไปทำกิจกรรมของมันสักพัก
มันก็ตะโกนเรียกไอ้อ้วน มานี่ดิ
อะไรมึง เรายังตื่นเต้นกับรอยอยู่เนาะ
ก็เลยบอกว่าอะไรวะ มึง รถเข็นยายป่ะ

วิวแชร์ก็วางอยู่อย่างเดิมไม่มีใครเก็บ

เพราะหนูคิดว่าใครอุตลิมาเอาล้อไปเข็นหรือเปล่า

แต่ล้อลายเดียวกันกับที่เป็นรอยแป้ง
พอหนูขึ้นมาบอกว่าหนูรู้แล้วแหละ

ส่วนแม่ที่เป็นแม่แม่รองอะค่ะเป็นน้า
แกก็บอกรู้แล้วแหละแม่กลับบ้าน

เป็นบ้านที่แกกับตาสร้างขึ้นมา
เมื่อก่อนแกเป็นนักฉายหนังไงคะ

ไม้สักแผ่นใหญ่ๆอะบ้านเขาอะ ครับ

ให้พวกหนู แต่แม่สบายใจคนเดียวไง

ยายถ้ายายกลับมายายก็ใช้ชีวิตของยายปกติ

มันก็พูดว่าแต่แกสนิทสุดนะ

เออ มาก็มาวะ

ก็จบเรื่องนี้ไปพี่แจ๊ค

เรียกได้ว่าช่วงนั้นมันมีเสียงโคมคามอะ

แต่ผ่านมาอาทิตย์นึงเนี่ยหนูไม่สบายพี่แจ๊ค

แล้วพอดีแม่หนูอะมาหาหนู

เขาด้วยความรักลูกแล้วลูกไม่ได้กลับบ้านนะนะ

หนูก็บอกว่าวันนี้น่าจะเข้าร้านไม่ไหว
ไปตลาดก็ไม่ไหวหนูเป็นไข้แม่

ถ้าแม่จะมาก็มาแล้วกันหนูไม่ได้ล็อกประตูบ้าน ครับ

อ๋อแม่ แกก็เดินมาห่มผ้าให้หนู

ไม่ไหวอะขอนอนก่อนเดี๋ยวเย็นค่อยว่ากัน

เพราะว่าหนูบอกว่าหนูจะมาเล่าในรายการพี่แจ๊คนี่แหละ ครับ
และแม่ก็เลยเพิ่งมาบอกว่า

ฉันเจอยายนอนอยู่บนเตียง

คุณพี่หวัดดี แม่หนูเรียกอย่างนี้นะ เออ เออ

เขามีคนเจอผีและเจอจังๆตลอด ครับ

เขาก็แค่คิดว่าเขาก็คงยังอยู่ในที่ของเขา

แกก็เดินมานั่งเพื่อมานั่งมานั่งเพื่อ

ครับ แล้วพักยายถีบ
แม่บอกโอ๊ย ที่นั่งแค่นี้ยังห่วง

แม่หนูก็เลยเดินย้ายไปนั่งเก้าอี้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ริมหน้าต่าง
ก็จะเป็นช่วงระหว่างหัวนอนยาย

ทำปากงุบงิบใส่แม่

แล้วแม่ก็เลยบอกว่า คุณพี่ฉัน

แม่หนูก้มกลัวนะพี่แจ๊ค

แล้วก็แกว่งขาไปแกว่งขามา

แม่บอกว่าเออไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ลูกก็หลับตาหลับไปแล้วแกก็เลยลุกไปข้างหลังบ้าน

พอเดินกลับมาหายไปแล้ว

ก็บอกว่ามาทุกครั้งไม่เคยจะมาเอาอะไร

ก็ไม่มีใครจะมาเอาของพี่ไปหรอก ครับ

จนสุดท้ายอะพอยายเสียไปอะ

ด้วยความว่ามันอยู่ในช่วง

บ้าน พี่น้องเขาแม่แม่ขาย

เพราะเหมือนยายแกคงรู้ว่าลูกหลานอะ

ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แกรักมาก
แกคือผูกพันแกไม่ไปไหน อืม

จนสุดท้ายแม่ก็ยอมขาย
ปัจจุบันนี้หนูเคยวนเข้าไปดูนะ

ยังอยู่ เหรอ ที่มัน น่ากลัวน่ากลัวนะ
ตัวบ้านยังเป็นปกติเหมือนเดิม
คือตอนนี้ เขาขายแล้วเขาก็มีแค่ที่แล้วก็ปลูกเป็นตึกขึ้นมา
แต่ก็ไม่เคยได้ไปถามคนแถวนั้นว่าได้เจออะไร
แต่แม่หนูก็เลยทิ้งท้ายไว้ประมาณว่า เขาไม่ไปไหนหรอก
เพราะเขาห่วง เขาห่วงมากที่ตรงนั้น
เหมือนจิตนะคะจิตที่มันยังผูกพันอยู่กับตรงนั้น
ยังติดพันอยู่กับสถานที่มันคือน้ำพักน้ำแรงของเขาไง ใช่
มันคือทั้งชีวิตของเขาทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อเก็บเงิน
เก็บเงินแล้วซื้อบ้านแล้วส่วนมากคนแก่เป็นอย่างนี้จริง
จะห่วงห่วงอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือ
เพราะเขาคิดว่าสิ่งสิ่งนี้มันหามาด้วยความยากลำบากแล้วอยาก
ให้ตกทอดไปสู่ลูกหลานก็อยู่ที่ลูกหลานแล้วล่ะ

จะรับช่วงต่อหรือเปล่าบางคนไม่เอา
บางคนอาจจะโอเคดูแลรับรักษาไว้อนุรักษ์เอาไว้
เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คิดถึงแก อืม เออโหเรื่อง

อยู่ดุตอนมีชีวิตอยู่ก็ดุ

ยิ่งมารับรู้ว่าลูกหลานบางคนคือ

ยิ่งรับรู้ได้แกยิ่งดุเข้าไปใหญ่

คุณยายตั้งแต่เสียไปจนทุกสิ่งทุกอย่างมันเบาลงเนี่ย

ที่มีการเจอมีการเห็นคุณยายอยู่อย่างเงี้ย สองปี

เรียกได้ว่าถ้าถ้าวนยังอยู่ตรงนั้นอยู่ มันก็คงยังมีแหละเออ
แต่เราก็ค่อยออกมาด้วยว่าเราปิดกิจการของเรากันไป
แต่ในระหว่างสองปีเนี่ยคือเจอเรื่อย
ทั้งมียืนมอง ทั้งเสียงโคมคาม อืม
แล้วเตียงแกเนี่ยใครมาวางอะไรไม่ได้ ไม่ได้
เฟี่ยงหมดอะเหมือนอารมณ์แบบ วางปุ๊บก็กระเด็นแล้ว

แล้วบ้านบ้านไม้พี่แจ๊คเสียงมันดัง

ก็ได้แต่มองว่าก็แม่จะอยู่ก็อยู่ไป

แล้วคนแก่เนี่ยคือมันเป็นที่สุดท้ายของเขา

ผมนึกภาพนี้ออกเขาจะห่วงมาก
แต่หนูอะมามองตรงว่าเหมือนแกรออะ

พอหลานพูดบวชปุ๊บก็ดีเลย

แล้วเหมือนดวงอะจะได้สึกวันศุกร์ ก็ไม่ได้สึก ได้มาสึกวันวัน จันทร์ โดยที่วันอาทิตย์ยังได้มามาบ้านมาให้พร สุดท้ายที่แกได้รับพร อืมอืม วันจันทร์
จากหลานแกแล้วแกก็ไปแต่แกก็ไม่ยอม ไม่ยอมสงบอะพี่แจ๊ค
มันคงจะเป็นตามเลิกตามดวงที่หลวงพ่อที่วัดท่านดูแหละถ้ารู้แล้วว่า
ถ้าสมมุติว่าศึกวันวันศุกร์ แล้วมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นสมมุติท่านอาจจะรู้ล่วงหน้า ว่าเดี๋ยวคุณยายเนี่ยจะต้อง
เสียวันอาทิตย์มันจะเสียโอกาสตรงนั้นไง

ถูกไหมเสียวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ศึก

ส่วนเพื่อนหนูที่หนูถามว่าทำไมถึงต้องชุดใหม่บอก

รู้แค่ว่า มันยังไงก็ไม่รู้

กำลังนอนรับพรอยู่ปกตินี่แหละ

ก็คิดว่าทุกวันนี้แกก็คงไป

สิ่งที่คนแก่ส่วนมากต้องการ

เขาเรียกว่าอยากจะเกาะชายผ้าเหลือง

เพื่อที่จะไปสู่ในพบภูมิที่ดี

ตามความเชื่อที่ถูกสืบทอดกันมา

ที่วันนี้มาแวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเรานะครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้

ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันใหม่
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้พวกเราทีมงานทั้งหมดลาไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณนะครับคุณเอ็มครับ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบ
ไทยและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ